ด้วยข่าวนี้นี่ข่าวนี้ใหญ่ครับวัด

ไม่ใช่ฮะรถใหญ่มาเต็มวัดเลย
แล้วแต่ละคนต้องทำสัญญาณแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย

แต่เช้าคุณต้องปลุกคุณผู้ชมด้วยเสียงแตรสามชาติ
แต่เอ๊ะทำไมรถใหญ่ไปอยู่ในวัดแล้วบีบแต่เสียงดังแบบนี้ฮะ
มีใครมีใครขอสามช่าอย่างนี้หรือเปล่า

ปานนี่ยังกับทานฟอร์เมอร์นะ

กวนพระกวนโยมเขาหรือเปล่าไม่คุณ

แบ็คโฮก็สายบุญรถตักก็สายบุญ

คือที่วัดค้อที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะฮะ
คือมีทั้งรถดำมีทั้งรถแบ็คโฮ

แล้วก็ญาติโยมต่างนำหินมาเทบริเวณวัด

สายบุญไหมล่ะฮะทำงานท่ามกลางฝนตกเลย
บอกช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วก็ทำให้รถติดลม
ชาวบ้านก็เลยมาทำบุญกันแบบลำบากไง
กลุ่มรถดำสายบุญรถแบ็คโฮรถไถ

ขออนุญาตแป้นก่อนนะฮะ
ก็เลยรวมตัวกันนำหินมาเทในบริเวณวัดนะฮะ
ขณะเดียวกันประชาชนญาติโยมในพื้นที่นอกพื้นที่
ก็นำโรงทานและอาหารมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วย
คุณก็เลยกลายเป็นสามช่าดังสนั่นลั่นวัด
แล้วดูสิคือรถมาจอดแบบเรียงรายมากเลย
แรกคิดว่าท่านเจ้าอาวาสจะปรับปรุงภูมิทัศน์
แล้วก็ต้องสั่งพวกรถขนหินขนดินอะไรมาหรือเปล่า
นี่คือเป็นน้ำใจของชาวบ้านทั้งนั้นเลย
ด้วยจิตศรัทธาจริงคุณสายบุญจริงนะครับ
เสียงดังนิดหน่อยไม่เป็นไรญาติโยมเข้าใจ
เพราะว่ามาร่วมทำบุญกันแบบนี้ฮะ
ท่านบอกว่าวัดเนี่ยปัจจัยน้อยนะโยม
ช่วงนี้ฝนก็ตกลานวัดน้ำขัง
รถญาติโยมที่มาทำบุญโอ้โหติดลม
บางทีเข้ามาแล้วออกไม่ได้เพราะติดลมแบบนี้นะฮะ
ญาติโยมที่มีรถบรรทุกก็เลยร่วมแรง
ร่วมใจบริจาคหินดินทรายนะฮะ
นำมาช่วยในการเทที่ลานวัดแบบนี้นะครับ
ก็ขอให้บุญนี้นะไปถึงทุกท่านนะญาติโยมนะ

ที่ทุกท่านได้มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ
ส่วนทางด้านหนึ่งในรถดำสายบุญนะฮะ
พี่อาทิตย์เวทอุดเนี่ยพี่เขาบอกแบบนี้
บอกว่าผมนะเชิญชวนชักชวนกลุ่มเพื่อน

และรถกระบะกว่าร้อยคันนะมาร่วมทำบุญกัน
เนื่องจากรู้ว่าวัดขาดแคลนหิน

แล้วก็ทางเดินของชาวบ้านนะครับ
พอปรับปรุงแล้วมันสะดวกขึ้นเยอะเลย
พระท่านก็ได้ทำกิจของสงฆ์ในวัดได้สะดวกสบายน้ำไม่ท่วมขังแบบนี้
เป็นที่อิ่มใจอิ่มบุญของกลุ่มรถดำสายบุญ
และผู้ที่มาร่วมทำบุญทุกคนเลยนะฮะ